คุณผู้ชมฮะไปดูการลงแขกเกี่ยวข้าวกันหน่อย
คือพื้นที่นครราชศรีมาก่อนหน้านี้เรารู้กันอยู่นะครับ
ว่าประสบภัยพิบัติน้ำท่วม
ข้าวมันก็ไม่ได้ออกตามที่ชาวนาคนอื่นเขาเกี่ยวไปเรียบร้อยไปตากข้าวเรียบร้อยแล้ว
แต่ที่นี่นะฮะที่ต้องไปร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวกัน
เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเข้าพื้นที่ไม่ได้คุณดูสิ
น้ำมันยังท่วมขังอยู่ คือน้ำมันลดแล้วก็ตามนะฮะข้าวมันออกรวงแล้วแหละ ค่ะ
แต่ทีนี้ต้องรีบเกี่ยวจะเกี่ยวยังไงล่ะรถเกี่ยวข้าวเข้าไปไม่ได้

เพราะว่าโคราชเขาจัดงานรวมพลังคนโนนไทยไม่ทิ้งกันลงแขกเกี่ยวข้าว
ช่วยเหลือกเกษตรกรที่ก่อนหน้านี้ประสบปัญหาอุทธกภัย
แล้วเขาบอกว่าถือเป็นการสืบสารประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ
เพราะพื้นที่ตรงนี้คืออำเภอโนนไทยเนี่ยนะครับ
เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม
เป็นพื้นที่รับน้ำจากลำตะคองแล้วก็ลำเชิงไกล
ส่งผลให้ก่อนหน้านี้ ห้าตำบล สี่สิบสี่ หมู่บ้าน
พื้นที่การเกษตรเสียหาย เก้าพันแปดร้อย ไร่
เป็นพื้นที่ปลูกข้าวถึง แปดพัน ไร่
เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนนะครับ
ทีนี้ครับข้าวมันเริ่มออกรวง
แต่รถเกี่ยวข้าวลงไปในที่นาไม่ได้
ดังนั้นทางจังหวัดเขาก็เลยจัดงานนี้คนโนนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
ก็เรียกมาเลยนะฮะทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ทั้งทหารจากศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่สอง
แล้วก็สนับสนุนเรือกำลังพล สองร้อยห้าสิบ นาย
มาจัดกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าน้ำยังท่วมขัง

ต้องใช้เรือพายเก็บเกี่ยวข้าว

ก็เลยต้องมีการมารวมพลังลงแขกกันแบบนี้

พื้นที่อื่นเขาเกี่ยวเขาตากเรียบร้อยแล้ว

คงต้องจัดกิจกรรมนี้ไปอีกหลายตำบล
เพราะว่าน้ำมันยังท่วมขังอยู่